บอกแม่ว่าแม่โทรศัพท์หายไปไหนก็ไม่รู้

โทรศัพท์ที่ชาร์จซึ่งมีสมุดปิดซ่อนเอาไว้แล้วนะฮะ

ถึงขนาดที่ว่าบอกคุณครูประจำชั้นแล้วคุณครูประกาศ
แล้วขอค้นกระเป๋านักเรียนแต่ละคนแต่ละคนไม่เจอ
หรือว่าเป็นเพื่อนนักเรียนห้องอื่น

ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจโรง พักหนองสองห้องที่ บุรีรัมย์นะฮะค่ะ เออ
แล้วปรากฏว่าพอลองเช็คผ่านแอป
เดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีที่มันจะเช็คได้ว่า โทรศัพท์ของเราเป็น จังซั่น
ถ้ามีการลงแอปนี้ไว้มันไปอยู่ ที่ไหน เออ
เวลาคุณแม่บ้านตามคุณพ่อบ้าน ว่าแบบว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้โกหกหรือเปล่า อ๋อเหรอ
พอเช็คปุ๊บเฮ้ยมันอยู่ที่ห้องพักแห่งหนึ่ง
เชื่อไหมครับเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อไปเพื่อจะขอตรวจสอบ
แต่เขาบอกว่าไม่อนุญาตเพราะว่ามันดึกแล้วด้วย
ยามวิการ พอเข้าใจได้อา ๆๆ
คราวนี้พอตามต่อปรากฏว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นผอโรงเรียนแห่งหนึ่ง
เด็กอึ้งเป็นผอโรงเรียนแล้วเอาโทรศัพท์ของเด็กไปทำไม

ผอ.บอกว่าอย่างนี้ครับ ก็แค่ยึดมาเฉยๆ อ้อ
ไม่อนุญาตให้เด็กเอาโทรศัพท์มาโรงเรียน

พอยอมรับว่าเอาไว้เอาไว้ที่ตัวเองยึดไว้
แล้วฟังนะฮะยึดไว้เมื่อพุธที่สิบสี่กันยายน

เพราะต้องการเอาไว้ใช้เรียนออนไลน์ด้วย
แต่พออ้างว่ายึดไว้เพราะไม่อนุญาตให้เอาโทรศัพท์มาโรงเรียน
สุดท้ายเด็กอึ้งนะฮะ เรื่องนี้เอายังไงต่อ ค่ะ
ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอสอบปากคำก่อน
แล้วก็ทางโรงเรียนคงจะต้องมีการประสานไปยังหน่วยงาน
ต้นสังกัดที่บังคับกำกับดูแลในการตรวจสอบขยายผล
ปรากฏว่าวันนี้คุณขวัญคุณผู้ชมดูฮะ ค่ะ
เหล่านี้คือเด็กนักเรียนมีทั้งมต้นมปลายของโรงเรียนดังกล่าว
เขามานั่งแล้วเขาก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่า

มีบางช่วงที่เขาแอบถ่ายบรรยากาศในห้องเรียน
คือเขาบอกว่าโอ้โหคือดุมาก
บางช่วงคือถือไม้ติดมือเลยเด็กนักเรียนก็กลัวตัวสั่น
นี่คือเหตุการณ์ที่เด็กเขาเอาคลิปมาให้ดูนะฮะ
แล้วเด็กเขาใช้คำว่าแฉ
แชร์พฤติกรรมของผอคนดังกล่าวว่าเข้มงวดเกินไป
บางครั้งเรื่องของทรงผมเอ่ยหรือว่าเรื่องของโทรศัพท์เอ่ย ค่ะ
ทั้งที่ครูบางวิชาเขาอนุญาตนะครับ
ว่าสามารถเอาโทรศัพท์มาใช้เรียนออนไลน์ค้นหาข้อมูลอินเตอร์เน็ตได้
แต่พอคนนี้ไม่รู้เป็นอะไรเด็กบอกชอบยึดโทรศัพท์ไป

บางครั้งสิ่งที่เขายึดไปคืออะไรรู้ไหมฮะ

ยึดที่หนีบผมของนักเรียนหญิงไป
แล้วก็ยังไม่คืน คือเด็กเขาบอกว่าอะถ้าอันไหนผิดระเบียบผอ.บอกให้ชัดสิว่าผิดระเบียบยังไงแล้วยึดไปกี่วันเดี๋ยวจะคืนพวกหนูเมื่อไหร่แต่นี่คือเอาไปแล้วเนียนเงียบหาย

คุณเดี๋ยวก่อนมันจะกลายเป็นว่าจากเหตุโทรศัพท์ของน้องคนนี้
แล้วกลายเป็นมันมีเรื่องอื่นที่นักเรียนคนอื่นรวมตัวกัน

ผุดขึ้นราวดอกเห็ดเด็กแฉ
หนักกว่านั้นคือมันมีบางวันที่เด็กเข้าไปดู
การแข่งขันกีฬาของโรงเรียนข้าง
โรงเรียนนี้เขาไม่อนุญาตผอ.ตามไปเจอแล้วก็ตีเด็ก
เด็กเขาบอกนะครับว่าบางคนโดนตีเลือดซิบเลย
เขาบอกรับไม่ได้มันเกินไปหรือเปล่า
ถึงขนาดที่เด็กกลุ่มนี้อยากให้ย้ายผอคนนั้นเนี่ย
ออกไปจากโรงเรียนออกไปจากพื้นที่ค่ะ

นึกถึงความรู้สึกเด็กไม่ใช่จะเอาแต่กฎระเบียบ
แล้วก็แบบควรบอกถ้าจะยึดนะหนูว่าควรบอกน้องบ้างว่า
ยึดสามวันยึดห้าวันยึดเจ็ดวันอะไรแบบนี้ไม่ใช่เอาไปเลยค่ะ
มันทำให้เขาเข้าใจผิดในตัวเพื่อน

มันทำให้เข้าใจผิดกันแล้วเกิดความวุ่นวายค่ะ

หนูอยากให้แกให้แกรู้อะค่ะว่ามันไม่ควรทำ
แล้วก็หนูอยากให้แกเด้งค่ะพูดตรงว่าแกแบบมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะหลายอย่างด้วยค่ะ
แล้วแกก็เคยตีเด็กนักเรียนจนแบบเลือดซึมเลยค่ะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากนักเรียนกลุ่มนี้นะครับ
แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผอ.ด้วย
เดี๋ยวรอฟัง ว่าเจ้าตัวจะมีคำชี้แจงยังไง ใช่ค่ะ
แล้วก็ทางคดีเพราะว่าก่อนหน้านี้
จำได้ไหมครับว่าต้นเรื่องทั้งหมดมันมาจากว่าโทรศัพท์ของเด็กนักเรียนชายม สอง
มันหายไปทั้งที่เขาชาร์จเอาไว้ในห้อง
แล้วไปปรากฏว่าผอเอาไปแล้วบอกว่ายึดไว้เพราะเด็กทำผิดกฎโรงเรียน
แต่ยึดไว้สามวันเลย ทางตำรวจจะว่ายังไง อืม
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปครับ
เดี๋ยวรอผอชี้แจงหน่อยก็แล้วกันนะคะเอา